ช่วงนี้ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ

สวัสดีครับหมอไก่ครับ สวัสดี
วันนี้นะคุณผู้ชมอยากจะให้ตั้งใจฟังดี
เพราะหมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องของราศี
ที่มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาบตั้งแต่ต้นเดือน

คือปลายเดือนเนี่ยไม่มีอะไรจะเหลือแล้วนะ
ไม่เป็นไรค่ะวันแห่งความหวังเดี๋ยวเราก็ต้องหวังกันต่อไป

มีสามราศีด้วยกัน อ่านะคะราศีแรกอยู่ใกล้ๆเราก็คือ สามราศี

เป็นราศีของผม นะคะชาวราศีเมทุนเนี่ย

โชคลาภที่มาจากการเสี่ยงดวงนะคะโชคลาภลาภลอยอะไรพวกนี้นะคะชาวราศีเมถุนเองยังมีโอกาสที่จะได้ลาภจากการทำงานด้วย

โอ้ก็กินกับข้าวเหนียวอร่อยดีแท้บ้าเหรอคนละลาบกัน
ในช่วงนี้ชาวราศีเมทุนเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าได้ผลตอบแทนจากการทำงานมากขึ้นหรือว่าอาจจะมีการรับจ็อบพิเศษอะไรอย่างเงี้ย ได้ อุ้ย

นี่ไงคุณจะไปทำอะไรเปล่าคุณชนะ
ถึงแม้ว่าจะรับจ๊อปที่ไหนอะไรยังไงใจผมอยู่ที่นี่อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว

ดิฉันไม่ได้หมายถึงคุณฉันหมายถึงราศีเมทุนคนอื่น

เขาอาจจะดวงดีมีลาบจากการทำงานเข้ามาก็ได้เหมือนกันค่ะ

ราศีต่อมานะคะก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ

สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะเรียกได้ว่าดวงชะตาดีขึ้นนะคะ
นับตั้งแต่ตอนที่ดาวพระหัสบดีเนี่ยย้ายมาเล็งดวงชะตา
ในตอนนั้นทำให้ชาวราศีกรกฎดวงดีทั้งเรื่องของการงานด้วย

ใช่ค่ะคือมีเกณฑ์รับทรัพย์จากหลายช่องทาง
ลาบจากทางหลักก็คือลาบจากงานประจำเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดี
มีเงินไหลมาเทมามีเงินเข้ามาเยอะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ

ลาภในทางเสริมเนี่ยก็เช่นอาจจะทำอาชีพเสริม

หรือว่าได้ลาบเป็นครั้งคราวเช่นบางคนขายที่ขายที่ได้เปรี้ยงทีเดียวอย่างนี้
ก็ได้เงินเยอะ ประมาณนั้นนะคะ ค่ะ

โชคลาภนะคะชาวราศีกรกฎเนี่ยมีโอกาส

มีโอกาสได้ลาบลอยลาบไม่คาดฝัน
หรือว่าถ้าบางคนเนี่ยดูอยู่อาจจะไม่ค่อยอินกับเรื่องโชคลาภก็มีนะบางคน อ่านะคะ ก็มี
ก็มีโอกาสที่จะได้ลาบแบบเขาเรียกลาบเป็นของขวัญเป็นของ

ยิ่งช่วงนี้จะคริสต์มัสจะปีใหม่

เป็นของขวัญของกำนันจากคนที่รักจากญาติผู้ใหญ่

อะไรแบบนี้นะคะก็คือราศีกรกฎเนี่ย
สังเกตว่าช่วงหลังราศีกรกฎจะดวงดีขึ้นใช่ไหมค

เพราะฉะนั้นดวงดีมากเลยดีใจกับราศีกรกฎด้วย

สำหรับชาวราศีพิจิกษ์นะคะเรียกได้ว่าดวงดีสองเรื่อง
ก็คือเรื่องของการงานด้วยแล้วก็เรื่องของโชคลาภ

ชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์งานดี

งานเยอะนะคะจะมีเกณฑ์ทำงานกันจนตัวเปื่อยเลย

ทำจนตัวเปื่อยเป็นเนื้อเปื่อยเลยเหรอ
นะคะพองานมากเงินก็ย่อมมากตามไปด้วย

ใช่ค่ะเหมือนกับคนที่ทำการค้าขาย
ถ้ายิ่งลูกค้ามาก ยิ่งงานมาก ก็ยิ่งเงินมาก เออค่ะ

ใช่ค่ะเขาเรียกว่าการเงินมันแปรผันตามในเรื่องของการงาน

ใช่ค่ะงานมากเงินก็ย่อมมากตามไปด้วย

คือตั้งใจทำงานมีงานที่เยอะขึ้นการเงินมันก็ดีขึ้นเลยแหละ
ถูกต้องค่ะถือว่าก็เหนื่อยแต่ก็ได้ค่าตอบแทนที่มันคุ้มค่า

อันนี้ก็คือสามราศีที่มีเกณฑ์ว่าจะดวงดีมีโชคมีลาบตั้งแต่ ต้นเดือนเลย
แล้วเรื่องของราศีพิจิกษ์นี่เรื่องโชคลาภลอยอย่างนี้มีบ้างไหม

บอกได้เลยนะคะว่าชาวราศีพิจิกเองมีโอกาสที่จะได้ อ่า
เนื่องจากดาวพุทธนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภ
ชาวราศีพิจิกษ์เนี่ยคือก็เรียกว่าจรมาทับดวงชะตา

ค่ะก็เลยทำให้ชาวราศีพิจิกษ์เองเนี่ยมีโอกาสที่จะแบบได้ลาบ
รับทรัพย์รัวเตรียมมือเอาไว้
แต่บอกแบบนี้ทั้งสามราศีจะโชคดีเนี่ยไม่ใช่ว่า
นั่งเฉย เทหมดหน้าตักจะได้โชคได้ลาบกลับมา
เอาแค่พอหอมปากหอมคออย่าทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนเลย
ก็ยินดีด้วยนะอย่าลืมคิดดีทำดีพูดดี

แต่วันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบโดย
ตรวจสอบโดงชตากับมกัยและ
เจ้าแห่งโชคลาภไฉสิงเอี๊ยะนะคะไปเสริมดวงในเรื่องของการเงินรัวๆ ใช่ค่ะอีกชิ้นหนึ่งก็ ตรงๆเลย
จะเป็นสร้อยข้อมือปี่เซียะ เฮ้ยสีสวยอะไม่เคยเห็นสีฟ้าเลยนะ ค่ะ เอาล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตา
กับหมอไก่ได้แก่คุณ คุณ คุณจริยะ จริยะชายาพุทธเทศ เกิดวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ ถามเรื่องการงานโชคลาภความรักค่ะ

เอาเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะการงานของเขาเนี่ยคือมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ชัดเจนมากนะ คะค่ะอืมอ๋อ
ถ้าสมมติว่าวางแผนในเรื่องของการเปลี่ยนงานเอาไว้โอ้โหมาแน่มีโอกาสได้เปลี่ยนแน่

แต่ว่าถ้าสมมติว่ายังทำงานอยู่ที่เดิมยังไม่ คิดว่าจะไปเปลี่ยนที่ไหนเอา ว่าคนเราก็อาจจะมีสองความคิดว่าจะเปลี่ยนหรือไม่ เปลี่ยน ค่ะ อืม หรือไม่ เปลี่ยน
ถ้าสมมติว่าไม่ เปลี่ยนเนี่ย งานที่ ทำเดิมเนี่ย มันจะมีปัญหา อ่า ไม่ เปลี่ยน ค่ะ
มันจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะก็ขอให้ทำการแก้เคล็ด

ใช่ค่ะหรือว่าเปลี่ยนมุมโต๊ะทำงาน
ขยับนิดนึงให้เหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลง

แก้เคล็ดแบบนี้นะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของโชคลาภ

โชคลาภนะคะเขาเนี่ยเกิดราศีเมทุน

ใช่แปลว่ามีโอกาสได้โชคลาภเหมือนกัน
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนราศีเมทุนเพื่อน เดี๋ยวมีโชคด้วยกันเพื่อน

ก็คือถือว่ามีดวงเรื่องของโชคลาภแบบกรุบกริบ

พอหอมปากหอมคอไว้ลุ้นกันเป็นกำลังใจ
แล้วเรื่องของความรักล่ะคะเขาบอกเนี่ยเขาโสดมาสามปีแล้ว

เอาล่ะยังไงก็ขอให้โชคดี

และรับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ด้วยนะคะ
ใครอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้คุณผู้ชม

แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดกันได้เลย
เนี่ยครับหมอไก่ขอนิดเดียว วันพรุ่งนี้จะได้เจอกับอะไร
ในช่วงนี้เชื่อว่าหลายคนคงจะมีการวางแผนในเรื่องของการเดินทาง
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงในเรื่องของการเดินทางกันหน่อย
ว่าสามราศีที่มีเกณฑ์ต้องระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะ
วันนี้ขอบคุณหมอไก่นะฮะ ขอบคุณค่ะ